พาคุณผู้ชมไปแอวเหนือไปที่เจียง ใหม่นะเจ้า จ้า เจ้า
คือเช้าแบบนี้เขาก็มีงานเป็นการทำบุญตักบาท
เพื่อความเป็นสิริมงคลรวมถึงมีการเปิดงาน
ประเพณีป่าเวณีปีใหม่เมือง
คือเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นอยากไปดูบรรยากาศค่ะ
ติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะกับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณพัชรวรินพัชรประพานันท์รายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่

เทศกาลสงกรานที่จังหวัดเชียงใหม่เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
หลังจากมีพิธีเปิดงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่ชาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ได้ร่วมกันทำบุญตักบาท

เดี๋ยวเราไปย้อนดูภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้ากันก่อนนะคะ
ประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะร่วมพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์
เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ที่บริเวณขวงประตูท่าแพรกันตั้งแต่เช้านะคะ
นำโดยนายสุภาชัยเอี่ยมสุวรรณ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีก่อนทำบุญตักบาตร
ในช่วงเช้าของเทศกาลวันสงกรานค่ะ
โดยประชาชนนะคะต่างนำข้าวสารอาหารแห้งมารอตักบาทกันตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาค่ะ
พร้อมสวมชุดพื้นถิ่นล้านนามาร่วมทำบุญกันแน่นขวงประตูท่าแพค่ะ
แล้วเราก็เมื่อตักบาตรเสร็จแล้วก็อิ่มใจอิ่มบุญด้วยค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยในการทำบุญด้วย
นะคะวันนี้เตรียมตัวมาสนามตอนเช้ายังไงบ้างคะ
ก็คือว่าวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันแรกของปีใหม่เมืองนะคะ
ก็ตื่นมาตั้งแต่เช้าก็เตรียมอาหารนะครับ
เพื่อที่จะมาใส่บาทโดยเฉพาะค่ะซึ่งก็มาเป็นประจำทุกปีค่ะ

ค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ที่เชียงใหม่หน่อยค่ะ ค่ะ
ปีใหม่นะคะ จะจัด เทศกาลสงกรานต์เป็นประจำทุกปีนะคะ
แล้วก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ
ซึ่งในปีนี้ก็จะเชิญชวนให้ คนที่มาร่วมงานนะคะ
ใส่ชุดพื้นเมืองแล้วก็เล่นน้ำปะแป้งอย่างสุภาพค่ะ
ขณะเดียวกันหลังพิธีทำบุญตักบาทนะคะ

ได้เปิดงานเทศกาลสงกรานปาเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างเป็นทางการนะคะ
โดยมีขบวนล้านนาไทยในอดีตที่สื่อถึงศิลปะวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของชาวล้านนา
ไฮไลท์สำคัญค่ะคือขบวนแม่ยิงขี่รถถีบกลางจ้อง
หรือผู้หญิงสาวปั่นรถจักรยานและกางจ้อง
ที่มีสาวในชุดพื้นเมืองล้านนาถือร่มหรือจ้องแล้วก็ปั่นรถถีบนะคะ
โดยปีนี้ค่ะก็มีสาวงามเข้าร่วมกิจกรรมประกวดแม่ยิงขี่รถถีบกันจำนวนหลายคนนะคะ
ท่ามกลางประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มารอชมขบวนจำนวนมากค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะถือเป็นวันสังขารล่องค่ะ
ปัจจุบันถือเอาวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีเป็นวันสังขารล่อง
เป็นวันแรกของกิจกรรมประเพณีปีใหม่เมืองนะคะ
หลังเที่ยงคืนของวันที่ สิบสาม เมษายนก็จะมีการจุดประทัดยิงปืนเพื่อไล่สังขาร
หรือว่า ส่งสังขารนะคะแล้วก็จะถือเอาตามเวลาสังขารล่อง
ตามที่บอกในปฏิทินปีใหม่เมืองในปีนั้น
เช่นบอกว่าสังขารจะล่องเมื่อเวลาสามนาฬิกาสามสิบนาทียี่สิบหกวินาที
ชาวบ้านค่ะก็จะจุดประทัดเวลานั้นถือว่าไล่สังขาร
ถือเป็นการไล่สิ่งไม่ดีออกไปแล้วก็ต้อนรับสิ่งดีเข้ามาในวันปีใหม่นะคะ
วันนี้ค่ะสมาชิกในครอบครัวก็จะทำความสะอาดบ้านเรือนนะคะ
บนเรือนแล้วก็ใต้ถุนบ้านแล้วก็ทำความสะอาดเจ้าที่สารพระภูมิ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันเริ่มต้นปีใหม่ของเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ค่ะและจุดที่ที่ฉันยืนรายงานอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดประตูท่าแพรค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเจียงใหม่นะคะ ที่นักท่องเที่ยวนั้นจะมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กันค่ะ
แล้วก็หลังจากช่วงสายวันนี้นะคะก็จะมีพิธีอาราธนาพระพุทธศรีหิง
ขึ้นรถบุษบกแล้วก็แห่ไปรอบตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ
เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวนั้นร่วมกันส่งน้ำ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานค่ะ
พัชรวรินพัชรประภานันข่าวเทวรัฐทีวี

ค่ะ ขอบคุณค่ะ งามนะแม่หญิงกั้งพัชรวรินทร์ ขอบคุณนะคะ

คุณผู้ชมคือบรรยากาศช่วงสงกราน

แต่งตัวสวยตามท้องถิ่นนั้น

แล้วเดี๋ยวพอคล้อยบ่ายๆเย็นๆเนี่ยแหละโอ้โห ชุ่มเลยจ้า ใช่ เปลี่ยน ที่สวยๆจะเป็นยังไง prop ก็จะมาแน่น เห็นไหมล่ะเราไม่ต้องไปหลายๆ
จังหวัดเราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ บางทีแบบสนุกอะเราเห็นเราเห็นคนที่อยู่ใน
พื้นที่ก็แบบมาฉีดน้ำใส่นักข่าวแต่เอาแบบว่าพอน่า
รักพอนะคะ บางคนแบบนักข่าวกำลัง อ้ปากรายงาน อะ อย่าอย่าเล็งอย่าเล็งเวลา
รายงานแล้วฉีดเข้าปากสงสารนักข่าวเถอะนะ